ทุเรียนภูเขาไฟนะศรีสะเกดบุรีลำ
ถ้าจันทบุรีทุเรียนเยอะ

จนกระทั่งเขาเอามาทำผ้าป่าทุเรียนครับคุณผู้ชม

หยิบนวลทองจันชะนีหมอนทอง

หมอนทองชะนีนวลทองจันทร์กระดุมนกหยิบ

นี่เดี๋ยวเสียงานหมดทุเรียนนะ
นิมนต์พระสงฆ์มาห้ารูปครับ
ทำพิธีสวดทอดผ้าป่า
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสงฆ์แล้วนะครับ
ทุเรียนกว่าสี่ร้อยลูกถูกนำมาประมูลเริ่มต้นที่ราคานะครับ
บาทมีเข้าประมูลกันสามทีม
ผู้ที่ชนะเลิศการประมูลได้ทุเรียนไปทั้งหมดคือ
โทสุวิชัยท่านประมูลได้ในราคา

การจัดกิจกรรมครั้งนี้เป็นแนวคิดของ
คุณธนสารเจริญสุขนะครับท่านในอำเภอนายายอามครับ
แล้วก็ต้องการจะทอดผ้าป่าทุเรียน
แล้วก็เปิดประมูลทุเรียนเพื่อหารายได้
มาใช้ในกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของทางอำเภอ

ปรึกษากับกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่
ความเห็นตรงกันและมอบหมายให้ผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้าน
เอาทุเรียนมาพันอะไรก็ได้
หมู่บ้านละห้าลูกมาร่วมงานกัน
แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีทอดพระป่า

ปรากฏว่าการจัดงานครั้งนี้นะครับประสบความสำเร็จ

จะเอาเงินเนี่ยที่ประมูลเนี่ยนะ
ไปช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนต่อไป

จังหวัดไหนมีของดีอะไรผลไม้ดีอะไรทำแบบนี้

ท่านนายอำเภอนายอามเจ๋งจริง เจ๋งเจ๋งเจ๋งที่จันทบุรี
ลูกเท่าไหร่นะแสนสองแสนสอง สี่ศูนย์ศูนย์